คุณผู้ชมค่ะพาไปดูสาวผมสั้นกระชากใจกันหน่อยค่ะ
ยิ่งสั้นยิ่งหน้าเด็กลงนะคะไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
แอนทองประสมกับลุคผมทรงใหม่ของเธอนั่นเองนะคะ
ปีนี้เนี่ยกาดอกจันทร์ไว้เลยคุณผู้ชมขยี้ตาดูเลยนะ
นี่คือสาวสวยวัยสี่สิบห้าปีเต็มค่ะแต่ดูเอาเถอะค่ะ
พอพี่แอนเนี่ยแปลงโฉมใหม่มาในลุคผมใดตรงบ๊อบสั้นแล้วแล้วก็แหม

หลายคนบอกว่าเฮ้ยคิดว่านางเอกใหม่ช่องสามเออ
มองไปมองมาคุณผู้ชมว่าคล้ายใคร
อะไม่เสียเวลาให้เดาคุณผู้ชมพี่แอนเขาเฉลยในแคปชั่นเลย
พี่แอนบอกว่างี้อุตส่าห์ลองไว้ผมสั้นมีแต่คนทักว่าเป็นคิมเบอร์ลี่
และไอ้ที่เด็ดเนี่ยมันอยู่ที่คำนี้คุณผู้ชม
พี่แอนเขามาต่อท้ายด้วยนะบอกว่าว้านี่เราสวยน้อยลงอะเนี่ย
ว้าย เขาแซวกันเล่นนะคุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้
แอนกับน้องคิมเบอร์รี่เนี่ยเขาสนิทกันเป็นน้องรักนะคะ
แล้วในโพสต์เนี่ยนะคะน้องคิมเขาก็มาหาบอกว่า
แม่ เออ คือแบบว่ายังไงอะตกใจนะไม่เหมือนตรงไหน
คุณผู้ชมเอาปากกามาวงแล้วกันเดี๋ยวเราทำภาพเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมดูกันเลย
ดูซ้ายดูขวาทรงเดียวกันกับน้องคิม
คิมเขาเคยทำมาก่อนทรงนี้มองไปมองมา
ก็ไม่แปลกใจนะว่าทำไมใครก็ทักว่าพี่แอนเหมือนน้องคิมนะ
ผมทรงนี้เอาดีเป็นฝาแฝดกันได้อยู่
แล้วคู่นี้เขาโดนทักบ่อยนะแบบว่าแฝดพี่แฝดน้องกาสลองสองปีบอะไรอย่างเงี้ย
ดูสนิทกันมากด้วยความเป็นลูกครึ่งเหมือนกัน
สวยเหมือนกันก็เป็นเรื่องธรรมดาและเขาซี้กันแบบนี้
ก็อยากจะให้กลับมาเล่นละครด้วยกันอีกนะคุณผู้ชม
จริงเขาเคยเล่นละครด้วยกันมาแล้วนะแอบรักออนไลน์เออนะ
ใช่นะคะก็ถือว่าเป็นลูกใหม่ของพี่แอนนะคะ
ตอนนี้ก็มีละครอยู่ด้วยเนาะ ปัวมาก
รอติดตามกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ